คุณผู้ชมมาต่อกันที่เรื่องของสาวขอนแก่นคนนี้
เธอแจ้งความแล้วก็อยากจะร้องต่อสื่อด้วยนะคะ
เพราะว่าเธอถูกขู่ฆ่าถูกทำร้ายใช้ชีวิตลำบากเลยทีเดียว
บอกว่ามีสมาชิกสภาเทศบาลนครขอนแก่นคนหนึ่ง

มีการไปโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กขู่ฆ่า
แล้วยังนำชายชะกันเนี่ยบุกมาที่บ้านของเธอยึดเอากุญแจรถจักรยานยนต์ไป

นี่แหละที่บ้านของเธอ ก็เป็นภาพคลิปที่เธอเนี่ยอัดกันไว้ และเห็นไหมว่าผู้หญิงที่ใส่เสื้อดำอะเขาเหมือนกับเขามีอาการมี
ทีเหมือนโมโหตอนแรกเหมือนจะคุยกันดีๆก่อนแล้วก็พูดขึ้นมาเสียงดังขึ้นมาว่าไอ้เรื่องโอนเนี่ยมันคุยกันมากี่ทีแล้วนี่แหละค่ะมันน่าจะเป็นประเด็น
ปัญหาทั้งหมดแหละจนทำให้เกิดเรื่องทางด้านของผู้เสียหายนางสาวการธีราเธอบอกแบบนี้ว่า
สทคนนี้คือสมาชิกสภาเทศบาลนครขอนแก่นนะคะ
บุกมาที่ห้องพักมีชายชะกันมาหลายคน

ไปหยิบเอากุญแจรถจักรยานยนต์เวสป้าของแฟนนุ่มของเธอ
ก่อนจะให้กลุ่มชายพวกนี้
ไปขึ้นรถกระบะคือหยิบเอาเอามอเตอร์ไซค์ขนไปเลยแล้วขับออกไป
และเธอเล่าต่อแบบนี้นะคะว่าตัวหญิงสาวรายเนี้ย
นะคะมาทวงเงินสามหมื่นจากแฟนของเธอค่ะ
แล้วอ้างว่าแฟนเธอไม่จ่ายค่างวดมาประมาณสามงวดแล้ว
สุดท้ายถูกไฟแนนซ์ตามมาทวงเงิน
เธอเองก็งงอะนะคะไม่รู้ว่าเอ้าแล้วเกิดอะไรขึ้น
ก็เลยไปถามแฟนนุ่มได้ความมาแบบนี้
แฟนเธอเล่าว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเคยทำงานร่วมกับสอทอคนนี้
ก็คือสมาชิกสภาเทศบาลนครขอนแก่นหญิงคนนี้นะคะ
แล้วก็เคยร่วมงานกันรถคันนี้ก็เป็นของสอทอหญิงคนนี้
มีการส่งต่อมาให้แฟนของเธอเหมือนกับซื้อกันต่อ
คุณผู้ชมเป็นลักษณะซื้อมือสองกันต่อมาอีกทีนึง
ตอนนั้นเธอบอกว่าแฟนเธอเล่าว่าผ่อนไปแล้วนะตั้งแสนนึงแล้ว
มันเหลืออีกแค่สามหมื่นสามงวดเนี่ยจะหมดแล้ว
กลายเป็นว่ามาเจอวิกฤตโควิด สิบเก้า
แฟนเธอไม่มีงานค่ะไม่มีรายได้ก็เลยค้างค่างวด
เชื่อว่าที่หญิงคนนี้โมโหและมาทวงรถ
เดาว่าไฟแนนซ์คงจะไปทวงเอากับสอทอหญิงนั่นแหละ
แล้วเขาบอกว่าสอทอหญิงคนนี้มีการจ่ายค่างวดรถที่เหลือให้

ตัวเธอกับแฟนนุ่มก็เพิ่งจะคบกันได้แค่สองเดือนเท่านั้นแหละ
แต่จริงสอทอหญิงคนนี้ก็ไม่ควรที่จะพาน
เหมารวมกับเธอด้วยแล้วใช้ถ้อยคำที่ไม่สุภาพ
แล้วทำไมถึงไปขู่ฆ่าเธอในเฟซบุ๊ก

โดยที่เอาหนูไปเกี่ยวข้องแล้วมันเสื่อมเสียถึง
การทำงานแล้วก็ธุรกิจของหนู
และยังข่มขู่ข่มฆ่าเนี่ย

เป็นคนนึงแหละที่เนี่ยจะทำให้

ยากกว่าเดิมนิดนึงค่ะ อืมนี่แหละค่ะเธอก็บอกว่าเออ
ลำบากนะมันมาใช้ชีวิตกันยากแบบนี้มาเจอขู่ฆ่านะ
ผู้สื่อข่าวของเราค่ะก็เลยติดต่อสอบถาม
ไปยังคนที่ถูกกล่าวอ้างถึง
ก็คือสอทหญิงสมาชิกสภาเทศบาลนครขอนแก่นคนนี้

ทางด้านของท่านนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นค่ะ
คุณธีรศักดิ์ทีคายุพันธ์นะคะ

อำนาจของนายกไม่สามารถกำกับดูแลอะไรได้นะ
เพราะว่ามันเป็นอำนาจหน้าที่ของประธานสภา

ส่วนความคืบหน้าเดี๋ยวยังไงจะแจ้งอีกทีหนึ่ง

หน้าที่การงานเป็นสมาชิกสภา

มันก็เป็นหน้าที่ทางการงานทางราชการอะนะ
ก็อาจจะต้องมีการสอบหรือเปล่า